พอโดนจับโดนตรวจก็จะย้ายไปเปิดตรงอื่น

โอ้โห จอด

ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่บอ ทวิ่งแล้ว เจ้าหน้าที่อะ อ๋อมันสุดแค่นี้เหรอสุดแค่นี้อ๋อ

นี่ไงมันก็เลยกลายเป็นอะไรนะบ่อนวิ่น
นักพนันวิ่งแล้ว ใช่ เจ้าหน้าที่ก็วิ่ง

ไอ้ฝ่ายปกครองอย่างเดียวนี่แหละ

ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำนาจเจริญ

บ้านโนนหนามแท่งหมู่หนึ่ง

รถเข้าไปฟาบเข้าไปจอดปั๊บแล้ววิ่งวิ่งนักพนันบางคน
ธรรมเนียนเห็นไหมมีคุณป้าคนหนึ่งเดินมาบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็เดินทำเนียนออกไป
ขณะที่บางส่วนวิ่งหนีครับวิ่งหนีไม่คิดชีวิตวิ่งหนีลงทุ่งนาไป
เหตุเกิดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เบื้องต้นควบคุมตัวไว้ได้สิบเจ็ดคน
ทั้งผู้ชายผู้หญิงอายุระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบห้า ปี
ตำรวจในยึดของกลางนะครับเป็นแผ่นบอกแต้มไฮโลหนึ่งผืนนะครับ
หนึ่งแผ่นแล้วก็ลูกเต๋าสามลูกจานรองฝาครอบหนึ่งชุดนะครับ
เงินสดร้อยยี่สิบเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่า
ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ากระท่อมดังกล่าวเป็นบ่อนวิ่ง

มีเจ้ามือเนี่ยมาลักลอบเปิดแล้วก็ใช้ตรงนี้นะครับ
เปิดเล่นไฮโลกันมาหลายวันแล้ว
บางวันมีเซียนพนันมาเล่นสี่สิบห้าสิบคนนะ
บุกเขาจับได้สิบเจ็ดคนบางส่วนก็หนีไปได้นะครับ
สอบสวนยังไม่มีนักพนันคนใดรับเป็นเจ้ามือ
ก็เลยแจ้งก็หาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันแล้วคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน

คุณผู้ชมดูข่าวแล้วสังเกตนะจับสังเกตไปเรื่อย
เวลามีหน่วยงานไหนบุกเข้าไปจับเนี่ย
ให้ดูด้วยว่าแล้วหน่วยงานไหนที่ไม่ได้ไป
คือถ้าข่าวไหนตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ข่าวไหนตำรวจและฝ่ายปกครอง
แต่ข่าวนี้ฝ่ายปกครองอย่างเดียวก็จะซวยสิครับเพราะว่ามีการรายงานถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
เพื่อตรวจสอบความรับผิดชอบของสถานีตำรวจท้องที่
นี่ไงมันจะมีเรื่องเด้งห้าเสือมาตามมาหรือเปล่าไม่รู้
ก็อ่านข่าวมาตลอดมันก็มีแบบนี้มาตลอดนะ บ่อนวิ่งมันจับยากมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะเนาะ